มาดูเรื่องของการหายตัวไปของพรานเก่งท้ายที่สุดพบเป็นศพนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหายตัวเข้าป่าไปตั้งแต่สิบห้าสิงหาคม
จนเมื่อวานตอนเย็นไปพบศพอยู่ในพงหญ้า
คุณผู้ชมแล้วก็คาดว่าน่าจะถูกปืนผูก
ปืนผูกคือปืนของนายพรานคนอื่นที่มาผูกเหมือนเป็นกับดักเอาไว้
เพราะว่ามันมีรอยที่บริเวณรองเท้าบูธเนี่ยนะคะ
เรื่องราวของพรานเก่งหรือว่านายเสน่หเฟื่องฟูอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ที่หายตัวไปที่ป่าเขาหินใหญ่หนองน้ำเขียวเขาชมพู่ที่ชนบุรี
ตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วเอาจริงนะไทยรัฐของเราก็ตามข่าวเรื่องของพรานเก่งอยู่ตลอดเลยค่ะ
รวมถึงภารกิจของเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจป่าไม้ทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้าน
ที่มีการระดมกำลังออกไปปูพรมค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้สักประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
ทีมค้นหาก็รายงานมาบอกว่าไปพบพรานเก่ง
ในสภาพที่เป็นศพบริเวณโกรกยายจรอยู่ในพงหญ้า
ย่าเนี่ยสูงประมาณหน้าอก ซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์อำนวยการค้นหา
ที่ด้านล่างเขาประมาณสามกิโลเมตร
แล้วทีมค้นหาชุดนี้ค่ะมีน้องชายของพรานเก่ง
ก็คือนายสนอเฟื่องฟูรวมอยู่ด้วย
ตอนไปเจอศพเมื่อวานตอนเย็นนะนะก็ยืนยันว่าเนี่ยคือศพของพี่ชาย
คือจำได้เลยเสื้อพ่งเสื้อผ้าแล้วก็ปืนที่พี่ชายใช้
ถูกต้องแต่ว่าหลายคนก็พูดคล้ายกันว่า
จุดตรงนี้ไม่ใช่ว่าทีมค้นหาไม่เคยเดินผ่านนะ
เคยเดินแล้วแต่ณตอนนั้นเนี่ยยังไม่เห็นว่ารู้สึกว่ามีอะไรผิดสังเกตเลย
แต่ย่ามันสูงไงคุณสูงถึงอกบางจุดสูงท่วมหัวเนี่ยนะฮะ
แล้วตอนที่ไปเจอสภาพศพเนี่ยนะคะศพก็เน่าเหลือแต่กระดูก
เสื้อผ้าต่างยังมีอยู่
หลักฐานที่พบก็คือเป็นลักษณะกระโหลกศีรษะของคน
ชุดสีเขียวมีรองเท้าบูธยางสีดำสองข้าง
แล้วจุดสังเกตที่รองเท้าบูธยางค่ะคุณผู้ชม
มันมีรอยเป็นรอยกระสุนปืนทะลุทั้งซ้ายแล้วก็ขวา
แล้วก็ไปเจอปืนลูกซองยาวส่วนที่โคนขาขวาเนี่ย
เชือกสะพายปืนรัดเอาไว้อยู่
แล้วก็จากการตรวจสอบอย่างที่บอกว่ารองเท้าบูธทั้งสองข้าง
มีรอยกระสุนปืนถูกไหมก็เลยคาดว่าพรานเก่ง
อาจจะเดินขึ้นมาล่าสัตว์แล้วตอนที่เดินขึ้นไปเนี่ย
อาจจะไปโดนปืนผูกปืนผูกในที่นี้คืออะไร
เป็นอาวุธปืนที่พรานคนอื่นเนี่ยเขามาตั้งทิ้งไว้ แล้วก็ขึงเชือก
ดังนั้นเวลาที่มีสัตว์เดินผ่านสัตว์เดินเตะเชือกเนี่ย
มันก็จะทำให้เชือกขึงปืนตรงนั้นมันจะลั่นกระสุน
แล้วคุณผู้ชมสัตว์มันตัวเตี้ยกว่าคน
ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่วิถีของกระสุนปืนมันไปโดนเนี่ย
ก็จะโดนในลักษณะที่ต่ำลักษณะ
คือยิงต่ำจริงก็เป็นการล่าสัตว์
แหละฮะถึงเอาไว้เพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่า

แล้วพรานเก่งก็ไปเสียท่าบ่วงพราน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ปืนผูก
เจ้าของปืนผูกน่าจะแอบเก็บไปก่อนหน้านั้นแล้ว
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปสำรวจดู
ก็คือไม่เจอปืนผูกแถวนั้นแล้วนะคะ

ครับ กลางเดินกลาง

ดีใจที่ได้เจอแต่ก็เสียใจที่เขาเป็นอย่างนี้ครับ

เราก็คาใจว่าเขาไปอยู่ไหนแน่อะไรอย่างนี้
เรื่องของคดีก็ให้ตำรวจเขาดำเนินการ ให้ตำรวจเขา

นี่ก็เป็นน้องชายของพรานเก่งนะครับ

ค้นหาพี่ชายมาตลอด สิบเก้า วันนะฮะ

คือน้องชายก็ทำใจเอาไว้ล่วงหน้าประมาณนึงแล้ว
ว่าพี่ชายอาจจะเสียชีวิต
แล้วก็เมื่อวานนี้ไปเจอศพพอดีเนี่ยนะคะ

ไปสอบถามภรรยาของพรานเก่งบ้างค่ะ

เมื่อวานนี้เดินทางไปทำธุระที่ชัยนาธ

ว่าทราบจากญาติแล้วว่าพบศพสามี
ก็รีบเดินทางจากชัยนาธกลับมาที่ชนบุรี
จะได้ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับพิธีศพ

ภรรยาก็บอกว่าไร้ปฏิหารนะ

ก็นี่แหละฮะทำใจไว้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ท้ายที่สุดก็ไร้ปฏิหารให้เกิดขึ้นกับสามีนะฮะ

หมอปลามือปราบสัมภเวษี
ก่อนหน้านี้หมอปลาเคยลงไปที่เขาหนองน้ำเขียว
แล้วตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าหมอปลาบอกว่า
ไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณของพรานเก่ง
หมอปลาก็เลยบอกว่าพรานเก่งน่าจะยังมีชีวิตอยู่

ก็ให้ครอบครัวของพรานเก่งไปหาที่บ้านเพื่อน
ตอนนั้นที่หมอปลาพูดแบบนี้

ที่ไปเจอศพของพรานเก่งในป่าเขาหนองน้ำเขียว
ก็ทีมข่าวของเราก็ไปถามหมอปลาอีกเหมือนกัน
ทีนี้หมอปลามีคำตอบในเรื่องนี้
แต่ว่าตอนแรกที่สัมภาษณ์เลยเนี่ยนะ
หมอปลาแสดงความเสียใจก่อนกับครอบครัวพรานเก่ง

เอาจริงตอนนี้ต่อให้เอารูปพรานเก่งมาเนี่ย
หมอปลายังสัมผัสไม่ได้เลย
พรานเก่งเสียชีวิตมันเป็นแบบนี้ได้ไหมล่ะ
คือมันอาจจะเป็นแบบนี้เพราะว่าการตายของพรานเก่งเนี่ย
เป็นการตายแบบถูกผูกพันธนาการ

ผ้านี้ก็คือเกิดจากอาวุธของพราน
ที่ทำเป็นเหมือนปืนผูกทำเป็นกับดักล่าสัตว์เอาไว้เนี่ย

ก็เลยเหมือนกับว่าพรานเก่งเป็นพราน
แต่ถูกอาวุธของพรานคนอื่น
ก็เลยเหมือนกับหมองูตายเพราะงู
หมอปลาก็เลยบอกไปตอนนั้นว่าพรานเก่งยังไม่ตาย

จากรูปภาพที่เราได้เห็นพรานเก่งตาย
มันมีการเอาผ้าไปมัดข้อเท้าไว้
ซึ่งมันเกิดจากการที่ตัวพรานเก่งเอง
โดนอาวุธที่พรานทั้งหลาย เอาไว้ฆ่าสัตว์
และอาวุธที่พวกคุณผูกกันไว้
มันกลับมาฆ่าตัวเราเอง
ตรงนี้ครับมันถึงไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ว่า
มันจะสัมผัสได้ว่าเขายังปกติอยู่

แต่วิญญาณยังไม่ตาย
ก็ที่บอกแล้วเขาเรียกว่าตายแบบการผูกพันธนาการ

คืออาวุธที่ในการไว้ทำลายผู้อื่น
แต่อาวุธชิ้นนั้น มาย้อนกลับมาหาตัวเรา
นี่แหละครับเขาเรียกว่าการตายแบบการผูกพันธนาการ
มันถึงไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ว่า
วิญญาณพรานเก่งเนี่ยตายหรือไม่ตาย

ผมก็ยังสัมผัสได้ว่า เหมือนเขายังไม่ตาย

จะตายเพราะด้วยฝีมือของพวกอาวุธที่ตัวเองใช้ล่าสัตว์ไงครับ
แม้กระทั่งวันนี้ก็ยังสมัยว่า ตายเหมือนไม่ตาย
ต้องแก้การผูกพันธนาการ
เพราะหลังที่ศพที่ข้อเท้าเห็นไหมฮะมันมีผ้ามัดไว้
แสดงว่าเขาโดนปืนผูกยิงตรงข้อเท้า

แล้วหมอปลาก็บอกด้วยนะคะบอกว่าคือแนะนำให้ครอบครัวให้ไปหาผู้รู้
มาช่วยปลดปล่อยจากพันธนาการ
แต่ถ้าสมมุติเกิดครอบครัวไม่สามารถไปหาผู้รู้ได้
เอาจริงตัวหมอปลาก็อาสา
พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปช่วยทำพิธี
เรื่องของการปลดปล่อยพันธนาการนี้ด้วยนะคะ